ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งไปเห็นแฟนสาวของตัวเองอยู่กับผู้ชายคนอื่นในบ้านสองต่อสองก็หึงหวงนะฮะ
เอามีดเนี่ยไปไล่แทงผู้ชายคนนั้น จนผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตอยู่คาบ้านนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบ้านพักในพื้นที่ตะบนขุนทะเล
อำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี ที่เกิดเหตุนี่แหละฮะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
ครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ ที่ข้างโซฟาตรงบันไดขึ้นชั้นสองฮะ
มีศพของนายพงศธรช้างน้อยอายุสี่สิบเก้าปีถูกแทงเข้าที่แผ่นหลังหนึ่งแผล
หน้าอกหนึ่งแผล เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนี้
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายสุธินอินทรัพย์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นแฟนของนางสาวจินตนาที่เป็นเจ้าของบ้าน นางสาวจินตนานี่อายุห้าสิบสองนะครับ
เจ้าของบ้านเขาทำธุรกิจพวกโต๊ะหรือว่าเต็นต์ให้เช่านะครับอ่า
จากการสอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยนายสุธินเขาคบหาอยู่กับนางสาวจินตนานะครับ
ก็ลักษณะเป็นแฟนกันก็ไปมาหาสู่แบบไปไปมานะครับ
เมื่อคืนนี้นายสุธินมาที่บ้านแล้วไปเจอผู้ตายคือนายพงศธร
ซึ่งเป็นลูกจ้างขับรถขนโต๊ะขนเต็นท์ให้เช่าเนี่ยแหละฮะ
ไปนั่งอยู่ในบ้านกับเจ้าของบ้านคือนางสาวจินตนา
ก็เลยเกิดความหึงหวงเอามีดมาเนี่ยแล้วแทงใส่เขาเลยนะครับ
จนเขาเสียชีวิตแล้วตัวเองก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
เบียนผอพึ่งต่อเต่าเก้าเก้าเก้าสองสุราชธานี
วันนี้คุณพัชรวรินนะฮะน้องกั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุที่สุราชธานี ตำบลขุนทะเลอำเภอเมือง
แถวนี้ก็จะอยู่ใกล้กับสี่แยกบ้านใหม่นิคม
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด บริเวณใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุมาหลายมุมนะครับ
นี่ฮะนี่เป็นมุมแรกนะครับ
ผู้ก่อเหตุออกจากบ้านที่เกิดเหตุแล้วเลี้ยวซ้ายผ่านขุนทะเลซอยสอง

เราได้ภาพวงจรปิดตอน สามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีตีสามคืนที่ผ่านมา
เวลาใกล้เคียงกับช่วงเกิดเหตุ
เห็นรถกระบะต้องสงสัยขับผ่านถนนขุนทะเลซอยสอง

ซึ่งตอนดึกถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถผ่านอยู่แล้วนะครับ
ก็จะเห็นรถคันนี้คันเดียวนะฮะที่ขับไป
แต่หากผู้ก่อเหตุที่หนีไปเนี่ย
ถ้าขับเลี้ยวขวาไปบนถนนซอยสองสายโท
คุณกั้งพัชรวรินไปได้ภาพวงจรปิดมาสองมุมนะครับ
มุมแรกสามนาฬิกายี่สิบห้านาที นี่นะฮะ
ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุแค่สองร้อยเมตรนะครับ
เห็นรถกระบะต้องสงสัยขับผ่านไป

กล้องอีกมุมนึงนะครับสามนาฬิกายี่สิบห้านาที

วินาที ใกล้เคียงช่วงเวลาแจ้งเหตุนะครับที่เขาแจ้งเหตุมีเหตุแทงกันตายในตีสามครึ่ง
อันนี้เกือบตีสามครึ่งนะครับ จะเห็นรถกระบะขับผ่านไป
ลักษณะเสียงของการเหยียบคันเร่งรถเนี่ยเหมือนกับรีบบึงนะฮะ
ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุแค่สองร้อยเมตร แล้วตีสามครึ่งเจ้าหน้าที่เขาถึงได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
ชาวบ้าน บอกว่าเคยเห็นผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ตายอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
เหมือนกับเขาก็เป็นแฟนกับเจ้าของบ้านอีกฝั่งหนึ่งผู้ตายก็เป็นลูกจ้างของเจ้าของบ้าน
ส่วนเรื่องอื่นคนในพื้นที่เขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างสามคนนี้
ขณะเดียวกันวันนี้ศพของนายพงศธรนะครับญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดบุญบันเทิงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะญาติยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร
ส่วนตำรวจสพขุนทะเลบอกว่าคนก่อเหตุนายสุธินนี่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ค่อนข้างมีฐานะ
ล่าสุดเพิ่งติดต่อขอเข้ามอบตัวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะมามอบตัวแล้วนะครับ
แล้วก็สารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงเมื่อคืนนี้ มาที่บ้านของแฟน แล้วเห็นผู้ตายอยู่ในบ้านกับแฟน
ก็เลยโมโหมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันแล้วบันดาลโทษะใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไป